ช่วงนี้ผู้บาดเจ็บอยู่ในการจุกแน่นหน้าอกนะครับ
ขอความกรุณาหลีกทางให้เรานำส่งผู้บาดเจ็บด้วยนะครับ

โอ๊ยน่ะ

พี่รถคันหน้าในขนาดเขาประกาศบอก
กระทั่งอาการของคนเจ็บในรถนะพี่ก็ยังไม่หลบเลย

คือถ้ารถฉุกเฉินจะแซงซ้าย

คือแล้วโดยปกติเขาก็จะไม่แซงด้วย

เผื่อเกิดเหวี่ยงปั๊บแล้วคนป่วยตกเตียง

ครับเขาก็เลยต้องขอทางอันนี้เรียกว่าขอทางนะฮะ
แต่ปรากฏว่าคันหน้าไม่ยอมหลบให้เลย
แล้วก็คนในรถฉุกเฉินบอกโอ้โหสุดยอดมากเลยพี่
สุดยอดคือสุดยอดในทางไม่ดี
นี่แหละครับแล้วเจ้าหน้าที่เขาเอาเรื่องนี้มาโพสต์ไว้
บอกว่าอะไรครับเนี่ยแบบนี้อย่าหาทำนะครับ

แต่คุณเล่นขับแบบนี้นะครับ
ทีมข่าวของเราก็เลยสืบเสาะแสวงหาลงพื้นที่
ไปพบกับหน่วยกู้ภัยสว่างบำเพ็ญ
จุดโรจนะจังหวัดปราจีนบุรี
แต่ว่าไม่เจอพี่กู้ภัยคนขับรถในคลิปนะ
ก็ไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์
ไปคุยกับคุณโชธพรมเกษร

ขณะที่กู้ภัยนำคนเจ็บจากอุบัติเหตุ

ขับขวางเป็นระยะทางถึงสามกิโลเมตรคุณ

สุดท้ายถามว่าอาการผู้บาดเจ็บเป็นยังไง
อาการผู้บาดเจ็บจากรถล้ม

ตอนนี้ได้รับการรักษาพ้นขีดอันตรายแล้ว
แต่ยังต้องนอนรอรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
โดยคุณโชธฝากไปถึงคนขับรถกระบะคันนี้

อย่าคิดว่ารถพยาบาลเขาเปิดไฟไซเลน
หวอเล่นเพื่อไปรับเมียรับญาติ
เพราะว่าการจะเปิดไซเลนแต่ละครั้ง
คือต้องวิทยุไปขออนุญาตจากตำรวจก่อนเสมอ
จึงอยากให้ผู้ใช้รถใช้ถนนทุกท่านได้เข้าใจ
และช่วยหลีกทางให้กับความจำเป็นในการส่งผู้ป่วย

ก็มีผลต่อความเป็นความตายของผู้ป่วยได้
อันนี้จริงต้องคิดถึงใจเขาใจเรานะ

หรือตัวเราเป็นผู้ป่วยอยู่ในรถ

กับภูมิกับการสพศรีมหาโพธิของปราจีนนะฮะ
ทางภูมิกับบอกว่าก็เห็นคลิปนี้แล้ว
มาสอบสวนว่าเหตุอันใด
ท่านถึงไม่ขับหลบรถพยาบาล
แล้วก็ถ้าเจอตัวนะสอบปากคำอะไรเรียบร้อยแล้ว
ก็ต้องพิจารณาตั้งข้อหาเพื่อดำเนินคดีต่อไปนะครับ
ถ้าท่านจะบอกว่าโอ้โหไม่มีประสบการณ์ในการหลบรถพยาบาลเลย
ให้คุณผู้ชมจะได้หลบรถพยาบาลเป็นนะครับ
เราอยู่ในประเทศที่เป็นอารยะแล้วนะฮะ
หลบไม่เป็นผมนี่เสิร์ชให้แล้วเพียบเลยขึ้นมาดูให้หมดก็แล้วกัน
บางคนก็ตกใจรถไล่หลังมาเราหลบยังไงดีใช่ใช่ไหม